นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีแบบนี้ครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ค่ะ อืม อ่าเพิ่งแถลงข่าวไป
ความคืบหน้าทางคดีเมื่อวันศุกร์นะมั้งบอกว่ามีกี่คนที่สอบปากคำแบบนั้นแบบนี้
พยานหลักฐานได้ยังไงบ้างแต่ส่วนหนึ่งเหมือนกับตำรวจบอกว่า
ไม่ค่อยสบายใจที่คณะกรรมธิการของวุฒิสภาเนี่ย
เหมือนกับเข้ามาก้าวกายการทำงาน ใช้คำนี้เลย ใช้คำนี้เลย เออ
คุณแม่พนิดาล่าสุดเนี่ย
ทนายเดชานะครับบอกกับ
ไทยรัฐนิวโชว์ บอกว่าพรุ่งนี้สิบสี่
นาฬิกาจะไปรัฐสภา
นะฮะ ไปยื่นหนังสือถึง
คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิและเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา
เพื่อขอถอนคดีของ
คุณแตงโมนิดาที่ตกเรือเสียชีวิต
กลางแม่น้ำเจ้าพญาออกจากคณะกรรมธิการ

เคยไปยื่นกันไว้ตั้งแต่โอ้โหตอนแรกแรก
ที่เกิดคดีขึ้นเลยอะตอนนั้น
ทนายกิจสนะยังเป็นทนายแม่อยู่เลย นี่ฮะ ค่ะ
พรุ่งนี้ทนายเดชาจะไปยื่นนะครับขอถอนคดีออกจาก
คณะกรรมธิการนะครับ ทนายเดชาบอกถึง
การยื่นหนังสือถอนคดีออกจากคณะกรรมธิการ
ของวุฒิสภา ซึ่งคณะกรรมธิการนี้
ท่านผู้ชมจำได้แน่นอน หนึ่งใน ค่ะ
กรรมธิการก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ใช่ค่ะ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ มีคุณสมชายแสวงการเป็นประธาน
คณะกรรมาธิการ เมื่อวันก่อนยังเพิ่งไปตรวจเรืออยู่เลยเรือของกลาง ทนายเดชาบอกว่าต้องขอถอนเรื่องคุณแตงโมออกจากกรรมาธิการ เนื่องจากคุณแม่คุณแตงโมมองว่าขณะนี้กรรมาธิการเนี่ยอืม
ได้เข้าไปแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
ทำให้คดีล่าช้า
และแม่คุณแตงโมไม่มีความประสงค์
จะให้คณะกรรมธิการเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้

ไปสั่งให้เอาเรือไปเก็บนะเก็บเรือไม่ดีนะไปตำหนิการทำงานตำรวจ
แล้วก็ไปสั่งตำรวจว่าให้ไปสอบพยานผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างเนี่ยหลายอย่าง
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกอึดอัดที่ถูกแทรกแทรงการทำงาน
คุณแม่ก็เลยว่าไม่อยากให้ตำรวจไม่สบายใจ
ก็เลยว่าจะไปยื่นคำร้องถอนเรื่องออกจากกรรมธิการ
จะไปยื่นขอถอนหนังสือมอบอำนาจที่คุณแม่คุณแตงโม

แล้วก็ขอถอนหนังสือมอบอำนาจ ให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ในการไปสังเกตการชนะสูตรพลิกศพครั้งที่สองเนี่ย

คือเอาว่าไอ้ที่แม่เคยทำแม่บอกแม่ไม่เอาแล้วแม่ขอยกเลิก
ที่เป็นที่ปรึกษาแม่ในการผ่าชนะสูตรรอบสองอะไรพวกนี้เนี่ย

คือทนายเดชาบอกว่าเนื่องจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเกี่ยวกับผลการชนะสูตร
ทำให้ตำรวจเนี่ยมองว่าทำให้รูปคดีเนี่ยเสียหาย
เพราะความจริงแล้วมันคือความลับในสำนวน

ไม่รู้จะเป็นเหตุผลเดียวกับที่ถอนคุณเต๊ะด้วยหรือเปล่า

ส่วนหลังจากคณะกรรมธิการแล้วก็แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย
หลังจากนี้เนี่ยจะทำแบบไหนอะไรยังไงได้บ้าง
จะสืบหาความจริงในคดีต่อเองให้ประชาชนสงสัยอะไรยังไงไหม

ต้องขออนุญาตแม่ก่อนหรือเปล่า
ทนายเดชาบอกว่าทางแม่ของคุณตังโมไม่ติดขัดนะฮะ
ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเกิดกรรมธิการหรือว่าคุณหญิงพรทิพย์เนี่ย
จะไปตามคดีอะไรยังไงต่อยืนยันว่าแม่ไม่ได้โกรธอะไรด้วย
ไม่ได้ขัดแย้งกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ด้วย เพียงแต่อยากให้การทำงานของตำรวจเนี่ยได้เดินหน้าต่อไป
เรื่องคดีของคุณแตงโมทนายเดชาบอกว่าตอนนี้ประสานถามความคืบหน้าไปยังตำรวจทุกวัน
อะไรที่เป็นช่องโวอะไรที่เป็นที่สงสัยเนี่ยก็แจ้งไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็ได้รับคำตอบมาจนสิ้นสงสัยในทุกประเด็น เมื่อถามว่าเอ้าแล้วคดีนี้เนี่ยจะปิดได้ภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้ไหม
ทนายเดชาเคยบอกเอาไว้นี่ว่าน่าจะปิดได้ในสิ้นเดือนมีนาคมนี้
ทนายเดชาบอกว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าตอนนี้คืบหน้าไป
เสร็จสิ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าไม่มีเหตุให้ต้องรื้อคดีใหม่
หรือไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายเนี่ยเชื่อว่าตำรวจจะสามารถปิดคดีได้ในเร็วนี้
ส่วนจะแจ้งข้อหากับห้าคนบนเรือเพิ่มอีกหรือไม่

ขับเรือในช่วงเกิดเหตุ
อันนี้เดี๋ยวต้องฟังทนายเดชาแล้วกันนะฮะ

คือไอ้ประเด็นนี้นะครับเท่าที่ทราบเนี่ย
คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะ เขาเรียกอะไรจะประชุมกัน อีกครั้งหนึ่งหลังจากได้ผล
แล้วก็รายงานการชนะสูตรครั้งที่สองเนี่ยนะครับนะครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เขาอาจจะมีการแจ้งหรือไม่แจ้งมันขึ้นอยู่กับมติของอ่า
เท่าที่ผมทราบมานะครับผมได้ประสานงานกับตำรวจ
เขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะครับนะแล้วก็มัน
กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะจบแล้ว
นะไม่น่ามีปัญหาอะไรเราเรามั่นใจในการทำงานของตำรวจนะครับ อ่า
นายเดชาที่บอกนี่คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ใช่แค่เก้าสิบ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่าคุณแม่คุณแตงโมนำ
กรมทันประกันอุบัติเหตุวงเงินหนึ่งล้านบาทไปมอบไว้กับตำรวจ
เนี่ยนะฮะเพื่อส่งต่อไปยังน้องอิสเตอร์ ลูกบุญธรรมของคุณ
แตงโมค่ะจากกรณีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วเคยไปออกรายการ
เขาเคยให้กรมทันเอาไว้เนี่ยกรมทันจะหมดอายุก่อนปิดคดีหรือ
อย่างไรเนี่ยนะฮะ ทางทนายเดชาบอกว่า ทางบริษัทกรมธรรม์เนี่ย
บอกว่าน้องอิสเตอร์ตอนนี้สามารถไปรับเงินประกันได้เลยนะ
ไม่ต้องรอปิดคดีก่อนแล้วก็การเกิดเหตุของคุณตังโม
เนี่ยถือว่าเกิดก่อนที่จะหมดความคุ้มครองครบหนึ่งปี ก็ถือ ค่ะ
ยังมีสิทธิ์อย่างเต็มที่นี่นะครับ คือตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเอง
แล้วก็หลายคนที่ติดตามข่าวคุณแตงโมนะคะเขาบอกว่าเขางง
ไปหมดเลยอะคือมันกลับไปกลับมาตกลงจะเอายังไงดีเขาก็เลย
เริ่มเป็นกังวลกันว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เท่ากับว่าจะถอด
กรรมธิการออกไปเลยแล้วคดีก็จะถูกสรุปปิดไปอย่างนั้น
เลยไหมวันนี้ทางคณะกรรมธิการออกมาชี้แจงเรื่องนี้
เหมือนกันนะคะทั้งประธานทั้งคุณหญิงหมอมาหมดเลยอะเอาคน
แรกก่อนนี่ค่ะคุณสมชัยแสวงการคณะกรรมธิการสิทธิ
มนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
เขาบอกว่า รู้เรื่องนี้แล้วล่ะ ถามว่าทางทนายเดชา
คุณแม่เนี่ยจะมายื่นได้ไหมยื่นถอดถอนคดีออกยื่นได้
มาได้เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ดำเนินการได้เลยเข้ามายื่นที่
วุฒิสภาได้ในวันพรุ่งนี้ซึ่งถ้าพรุ่งนี้คุณแม่เอามายื่น
แต่เช้าเนี่ยก็จะสามารถนำเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้
ได้เลยครับแต่ถ้าคุณแม่มายื่นตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปก็จะ
ต้องรอเอาเข้าที่ประชุมกรมทในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ซึ่งคุณ
สมชายบอกว่าถ้าไม่ติดประชุมเดี๋ยวจะลงมารับหนังสือด้วย
ตัวเองครับทีนี้ถามว่าตกลงที่ตำรวจบอกไม่ค่อยสบายใจ
เหมือนกรรมาธิการไปก้าวกายหรือแม้กระทั่งที่คุณแม่บอกว่า
รู้สึกว่ากรรมธิการเนี่ยอาจจะไปแทรกแทรงการทำงานทำให้
คดีล่าช้าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับฝั่งของคุณสมชาย
ก็บอกว่าไม่มีคณะกรรมการคนไหนไปแทรกแทรงการทำงานของ
เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสำนวนคดีนะเพราะว่าคณะกรรมธิการเอง
เนี่ยก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูลแล้วก็ข้อ
บังคับอย่างเคร่งครัด ในข้อร้องเรียนของคดีคุณแตงโมซึ่ง
ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทุกการ
ดำเนินการเนี่ยมีการประชุมร่วมกันเสมอเสมออยู่แล้ว ซึ่งถึงแม้
ว่าคุณแม่จะตัดสินใจขอยื่นหนังสือถอนคดีคุณตังโมออก
จากคณะกรรมธิการแต่ถ้ามีประเด็นไหนที่ทางกมทยังมี
ข้อสงสัยเนี่ยฝั่งกรมทเองก็จะยังคงติดตามการทำงาน
ของเจ้าหน้าที่แล้วก็จะนำข้อสงสัยของสังคมไปถามแนะนำ
เรื่องการทำงานรวมไปถึงสังเกตวัตถุพยานหลักฐานใน
คดีนี้เหมือนเดิมนะคะ ขอให้กรรมาธิการสอบกรรมาธิการก็มีมติ ก็ก็มาครับก็มายื่นครับก็ก็ก็ผมอยู่สภาครับพรุ่งนี้ จะมาเอ่อผมอยู่สภาตั้งแต่เก้านาฬิกาจะมากี่โมงก็ได้ บ่ายสอง
ผมก็ให้คนอื่นไปรับ แต่ถ้า ไม่ตรงหมายถึงว่ามีเวลาที่ผมว่างนะครับ ก็มายื่นที่กรรมาธิการก็จะรับเรื่องเข้าไปครับ กรรมาธิการก็ก็ก็อาจจะพิจารณา
ทำงานต่อไปติดตาม รอผลจากการ สรุปสำนวนของตำรวจก็ได้
หรือจะรอ ผลจากนิติวิทยาศาสตร์ของการผ่าศพพิสูจน์ซ้ำ

อีกหนึ่งคนที่ตอนแรกเป็นคนที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดใน
คดีนี้ในการที่จะพิสูจน์เรื่องของร่างคุณแตงโมกลายเป็นว่าตอน
นี้เหมือนจะถูกให้ออกห่างจากคดีนี้เพราะว่าให้สัมภาษณ์แล้ว
ก็บอกว่าเป็นเรื่องความลับในสำนวนใช่ไหมคะ ก็จะขอถอนจากการ
ให้เป็นที่ปรึกษาด้วยอะ เออคือเหมือนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือน
กันนะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันอดีตผู้อำนวยการ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสังเกตการณ์การ
ชนะสูตรร่างคุณแตงโมครั้งที่สองเนี่ยนะคะคุณหญิงหมอให้สัมภาษณ์ถึง
ประเด็นที่จะโดนถอดนี้เหมือนกัน คุณหญิงหมอบอกว่าไม่ อ่าว่ายังไงฮะ
แปลกใจ ไม่แปลกใจที่จะโดนถอดแต่แต่รู้สึกห่วงใยกับความเข้าใจ ไม่แปลกใจ
คลาดเคลื่อนของคุณแม่ที่จะมีการยื่นหนังสือถอนคดีคุณตังโม
ออกจากกรมทเพียงเพราะคิดว่าไปทำงานก้าวไก่ใครทั้งที่การ
ดำเนินการร่วมกับกมททั้งหมดเพียงเพราะต้องการให้ความจริง
ปรากฏเท่านั้น ซึ่งการทำงานที่ผ่านมาของคุณหญิงหมอและกมธเนี่ย
คือการสอบถามข้อสงสัยในคดีแต่ไม่เคยได้รับคำตอบเลย
รวมไปถึงยอมรับแหละว่าทางกรมทเองเนี่ยมีการแนะนำเจ้าหน้าที่
รักษาวัตถุพยานหลักฐานในคดี
ซึ่งก็เลยอาจจะทำให้ตำรวจรู้สึกไม่พอใจตรงนี้หรือเปล่า
วันนั้นไปดูเรือไปดูเรือของกลางแล้วบอกโอ้ยเก็บอย่างนี้ได้ยังไงอะไรประมาณ
ก็เลยอาจจะทำให้ตำรวจไม่พอใจหรือเปล่าเรื่องประเด็นนี้
แต่ถ้าจะพูดว่านี่คือการก้าวไก่การทำงานเนี่ย
คุณหญิงหมอบอกว่าต้องคิดใหม่นะ ต้องคิดใหม่
ส่วนกรณีที่คุณแม่อยากให้คุณหญิงหมอมารับหนังสือด้วย
คุณหญิงหมอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้ติดเลย
แต่ไม่ได้อยากให้คุณแม่แค่มายื่นหนังสืออย่างเดียว
อย่าให้แม่เข้ามานั่งคุยในที่ประชุมกับคณะกรรมการกรมทเลย

มาคุยกันคุณแม่คล่องใจตรงไหนสงสัยอะไรยังไง

เพราะปกติเขาจะประชุมบ่ายสองวันจันทร์อยู่แล้ว

ถ้าแม่ไปพรุ่งนี้เชิญแม่มานั่งคุยกันเลยดีกว่า

แล้วคุณหญิงหมอยังบอกด้วยนะคะว่าต่อให้ถอนเรื่องไปแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นจุดที่ทำให้ต้องมีการตรวจสอบ
เพราะทำให้รู้สึกว่าคุณแม่ไม่ได้เดินเรื่องด้วยตัวเอง
คุณหมอพูดสั้นนะคะว่า
ไม่ถอยและจะยึดความเป็นธรรมในคดีคุณแตงโมค่ะ ไม่อะค่ะเราเชื่อ
ที่สุด การแค่มายื่นหนังสือมันเป็นการแค่ทำข่าว ไม่มีประโยชน์นะคะ สิ่งที่เราต้องการคือต้องการให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณแม่เนี่ยรักแตงโม มาพบเถอะค่ะอย่ามาแค่ยื่นหนังสือ มีการพูดทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อน นะคะ ซึ่งซึ่งมัน
เป็นธรรมดาอยู่เราก็ไม่อยากค่ะเพราะว่าถ้าคุณแม่โดนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าน้องแตงโมก็คงก็คงห่วงประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำอะไรจะว่าเราไปก้าวไก่เนี่ยไม่มี
ไม่มีประเด็นปัญหาเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้เห็นเอง
คุณแม่ฟังเขาว่าสังคมไทยเนี่ยฟังเขาว่ายุ่งมาเยอะจนพินาศนะคะ
ก็ไม่อยากให้ใช้วิธีนั้นต้องเห็นด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองแล้วค่อยตัดสินค่ะ
ให้คิดให้ดีแล้วกันว่าก้าวแต่ละก้าวนั้นตกลงว่าทำแล้วเพื่อใครกันแน่
แล้วก็สุดท้ายมัน มันจะมีเหมือนบอมแมลงแล้วมันจะดูน่าน่าเป็นน่าห่วงค่ะ
ในคดีนี้ได้เหมือนเดิมนะคะและถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไป
ก็นายทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายแม่คนก่อน
ทนายแม่คนก่อนที่ถูกได้รับมอบหมายให้เป็นทนายเพียงผู้เดียวในการทำคดีนี้นี่แหละ
เป็นคนมายื่นเรื่องเมื่อวันที่แปดมีนาคมเข้ากรมท.
เพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบไขข้อข้องใจในประเด็นที่
ทั้งตัวเขาทั้งคุณแม่แล้วก็สังคมยังคงสงสัย
ก็คือย้อนกลับไปจริงคือก็มาจากคุณแม่นั่นแหละ
เพราะคุณแม่เป็นคนที่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะให้ทนายกฤษณะเนี่ยทำหรือไม่ทำอะไร
ตอนนั้นไปยื่นไว้ในลักษณะของการขอคำปรึกษาทางด้านคดี
เกรงว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม

คือตอนนี้ทนายกฤษณะก็ไม่ได้เป็นทนายแม่แล้ว

คือในคดีของคุณแตงโมณขณะนี้เนี่ย

จะมั่นใจคือคือยืนยันว่ามั่นใจในการทำงานของตำรวจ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

วันนี้คุณแม่กับทนายเดชาเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
และทนายเดชาบอกว่าคืบหน้าไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว

ขณะเดียวกันเนี่ยมีคนที่เขาบอกว่า
เอานะ อยากจะให้คดีนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้คุณรสนาโตศิรกูลไปกับทนายนกเขา

แต่ไปยื่นในฐานะประชาชนคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละ ค่ะ
ที่ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา
ที่ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
ว่าต้องได้รับความยุติธรรมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็เป็นคำตอบที่ที่คล้ายกันกับที่ว่าอยากจะถอดเรื่องออกจากคณะกรรมธิการนั่นแหละ
หลังจากที่ตำรวจมองว่าไปก้าวไก่การทำงานของตำรวจ

คุณไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์นะครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม
จะเข้าเงื่อนไขการรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
โดยการประชุมจะมีคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
มีจากคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมมาร่วมหารือด้วย
เพราะว่าเป็นการผ่าศพครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
หากมีผู้ร้องขอให้ตรวจสอบความผิดต่ออาญาแผ่นดิน
ประชาชนสามารถร้องขอให้ตรวจสอบได้
ไม่อย่างนั้นจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้า
เพราะฉะนั้นต้องนำเข้าที่ประชุมคดีพิเศษ
เพื่อจะพิจารณากันว่าคณะกรรมการที่มีอยู่ยี่สิบสามคนเนี่ย
เห็นแล้วว่าควรจะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่

เราวางแนวทางการสืบสวน
ก็คือว่าเรามีข้อมูลจากเก่าๆที่ท่านพนักงานสอบสวนได้ทำไว้นะครับ
ไม่ว่าพิสูจน์หลักฐานหรือทางนิติเวช
เราก็จะเอาหลักฐานเหล่านี้นะครับมา

พิสูจน์หลักฐาน มีร่องรอยการตรวจที่นู่นที่นี่ก็ซึ่ง ทราบ ครับ
ว่าทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้พร้อมให้การสนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
คือแม้คุณแม่คุณแตงโมที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงทางคดีนะฮะ

จะไม่ต้องการให้รับเป็นคดีพิเศษแต่ว่าลักษณะของคดีพิเศษเนี่ย
ประชาชนโดยทั่วไป ใครก็สามารถยื่นได้

แล้วถ้าเข้าข่ายเนี่ยก็ต้องพิจารณากัน
ไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้

แกนนำกลุ่มประชาชนคนไทยหรือว่าทนายนกเขานะฮะ
ที่เรารู้จักชื่อฉายานี้ดีวันนั้นไปยื่นเรื่องกับคุณรัศนาเตศิตระกูลนะครับ
ก็เฟซบุ๊กไลฟ์เอาไว้กรณีคดีของคุณแตงโม
โดยบอกว่าคำตอบต่างที่จะออกมาในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
จะต้องเป็นคำตอบทางนิติวิทยาศาสตร์

ที่สามารถตอบคำถามความคาใจของสังคมได้
ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วทนายนกเขาไม่เชื่อว่าคดีนี้จะเป็นอุบัติเหตุฮะ
ผมหวังว่า จะไม่ นำ ภาพถ่ายลักษณะของบาดแผลที่ไปค้นคว้าตามเอกสาร
ต่างๆนะครับแล้วก็มาเทียบ แล้วก็สรุปได้ว่าใกล้เคียงกับบาดแผลนี้
แล้วก็สรุปเอากันดื้อๆว่าเป็น
ใบพัดนะครับ นี่ผมสิ่งนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
เพราะมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมันขัดกับข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง
จากประสบการณ์จากการวิเคราะห์ต่างๆของผมแล้วเนี่ย
ผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับ
สมมติฐานผมคือผมไม่เชื่อเรื่องว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุ
และผมดูจาก สิ่งที่เกิดขึ้นบนร่างกายของคุณแตงโมนะครับ
ผมเชื่อว่ามีบาดแผลด้านหลัง เพราะฉะนั้นจะรับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษรอฟังการ
ของคณะกรรมการคดีพิเศษวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้จะประชุมกันนะครับ ค่ะอืมโอ้โหนี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเรื่องนี้เยอะมากนะคะท่านหนึ่งบอกว่า ขอให้เข้าข่ายเถอะดูข่าวจนขอบตาดำหมดแล้ว ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คณะกรรมการเขาคงจะหารือกัน ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ
ทางฝั่งคดีความเนี่ยอัปเดตเท่านี้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ท่าเรือ
ตอนนี้เขาจะเรียกท่าเรือแตงโมท่าเรือพัทรธิดากันไปแล้ว
ก็นี่แหละค่ะที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งนะคะกลุ่มแฟนคลับ
นี่ไงเห็นไหมติดป้ายเขามาจัดงาน

ตรวจอุณหภูมิอุณหภูมิกันด้วยนะคะ
อกไม้แห้งที่แฟนคลับหรือว่ากลุ่มคนที่เอามาวางที่

เอามาประดับเป็นซุ้มสวยงามเลยนะคะ

เขาบอกว่าหนึ่งเดือนแล้วที่คุณตังโมจากไป

แฟนคลับประมาณสักยี่สิบคนได้ค่ะ
ก็มาจัดแต่งซุ้มอย่างสวยงาม
หนึ่งในนั้นมีแฟนคลับชาวจีนด้วยนะคะ

เขาบอกว่าติดตามข่าวคุณตังโมเหมือนกัน
ติดตามมาตลอดหนึ่งเดือนเลย
อยากให้คุณตังโมได้รับความยุติธรรมค่ะ
เราไม่ต้องการเงินหรือว่าอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าเราต้องการความยุติธรรมเกิดขึ้น
ก็คือคนชั่วรับทนรับโทษ
แล้วก็ ไม่ว่าจะติดคุกนานเท่าไหร่
แต่ว่าอย่าให้คนร้ายหนีไปได้

เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่เมืองจีนมันจะเป็นในรูปแบบไหน

รู้ว่าเขาเป็นดาราชื่อดังแค่ไหน
ก็รัฐบาลเมืองจีนก็ไม่สน
ถ้าสมมุติว่า ตำรวจทำงานช้า

รัฐบาลจะสั่งให้ เขาออกจากงานทันที
คือละครของคุณตังโมที่เล่นที่เมืองไทยเนี่ย ค่ะ

ค่ะคุณตังโมแฟนคลับจากต่างประเทศก็มี

อีกหลายประเทศที่ละครของคุณตังโมไปฉายที่นั่นนะครับ

แฟนคลับอีกคนนึงนะคะคุณกิฟต์ค่ะ
บอกเลยว่าไม่อยากให้คนลืมเรื่องราวของคุณแตงโม
อยากให้เกิดความยุติธรรมกับคดีนี้ให้ได้มากที่สุด
กลุ่มแฟนคลับบอกเลยว่าไม่ว่าจะสรุปออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย
ตัวเธอกับกลุ่มแฟนคลับก็ยอมรับได้
ขอแค่มันถูกสรุปออกมาโดยความยุติธรรมเท่านั้นเอง
อยากให้คดีน้องแตงโมเป็นตัวอย่าง
เป็นคดีตัวอย่างด้วยที่ เป็นการชูความสามารถของตำรวจไทย
ที่จะพิสูจน์ให้เห็นความชัดเจนของคดี
ไม่ว่าคดีผลของคดีจะออกมายังไงก็ตาม
คือเราไม่ใช่ส่วนที่จะมาลบอย่างเดียวนะคะ
คือสามารถที่จะเป็นผลยังไงก็ได้เรารับได้
แต่ขอความชัดเจนถูกต้องค่ะ
ขอความชัดเจนขอหลักฐานที่แบบว่าเชื่อถือได้จริงนะคะ
คือแฟนคลับหรือว่าคนที่คนที่รักคุณแตงโมเนี่ย
เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโอ้โหมุ่งมั่นว่าคดีนี้ต้องเป็นฆาตกรรม
อะไรอย่างเดียวท่านไม่ใช่นะฮะ ค่ะ
เป็นอุบัติเหตุก็ไม่ได้มีใคร ติดใจนะฮะ
เพียงแต่ว่าการสรุปคดีเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยต้องชัดเจนว่า

ใช่ค่ะขอมีหลักฐานยืนยันทุกอย่างสรุปออกมาอย่างชัดเจน
และชี้แจงแจกแจงรายละเอียดได้ทั้งหมดเขาพร้อมยอมรับ
หรืออุบัติเหตุนั้นมันมีการนำไปสู่อุบัติเหตุด้วยสาเหตุใด
แล้วมีใครเนี่ยจะต้องได้รับความผิดจากการนำไปสู่อุบัติเหตุตรงนั้นหรือไม่อย่างไร
หรือมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบโอ้โหเพราะตัวของผู้ที่เสียชีวิตจริง

จากกลุ่มแฟนคลับแล้วค่ะอีกหนึ่งคนที่ติดตามคดีคุณตังโมมาตลอด
ถึงขั้นโอ้โหอีเมลหาต่างประเทศถึงขั้นลงพื้นที่ไปเกือบจะทุกวัน

สสเต้นะคะวันนี้มาเหมือนกันค่ะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยมาร่วมวางดอกไม้ไว้อาลัยให้คุณแตงโม
เขาบอกตอนนี้เขาตั้งทีมงานติดตามความเคลื่อนไหวต่างในคดีนี้แล้ว
ส่วนหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมอบให้พนักงานสอบสวนไปแล้ว
เพราะว่าคุณเต้เองก็เป็นคนหนึ่งที่ลงพื้นที่หาหลักฐานเองเลยเนาะ

ไล่ขอภาพกล้องวงจรปิดจากที่นั่นที่นี่ต่างนานาเลยนะคะ
คุณเต้บอกว่าพรุ่งนี้สิบโมงเช้าเขามีนัดสำคัญด้วย

จำลุงนิดได้ใช่ไหมคะลุงนิดคือคนที่พายเรือ

คนหาปลาที่ตอนนี้ก็กลายเป็นจำเลยสังคมที่เขาบอกว่า

นี่แหละจนเขาทนไม่ไหวลุงนิดเลยต้องมาแจ้งความ
เพราะว่าทำให้เขาแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้นะคะ
เต้บอกว่าพรุ่งนี้ผมนัดลุงนิดแล้วผมจะขอโทษแก

เต้บอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวหาให้ลุงนิดเสียหาย
เพราะว่าผมก็ไม่รู้จริงว่าคนในคลิปนั้นเป็นใคร
ผมก็แค่วิเคราะห์ออกมาตามภาพที่เห็น
และพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการขอโทษกันต่อหน้าเป็นครั้งแรกด้วย
ลองฟังเสียงพี่เต้นะคะ
มีอะไรฮะก็คงคุยกันเบื้องต้นอยู่แล้วไงครับเพียงแต่ว่า คือผมก็ได้ ขอโทษพี่นิดไปแล้วถูกป่ะต่อหน้าแต่เพลินมันผ่านรายการทีวี
มันไม่ได้เจอหน้ากันเขาก็อยากให้เจอหน้ากัน อยากให้เจอหน้ากันพี่ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ทะเลาะกับใครอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้อยากทะเลาะด้วยก็แค่ แค่
เราก็รายงานไปตามความเป็นจริงเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แล้วผมก็ไม่ทราบด้วยเป็นใครแต่เดิมว่ามันก็สามสิบวันวันนี้ก็ครบสามสิบเอ็ดวันแล้วเนาะ
มันก็ได้คือนะวงจรปิดตอนนี้ก็แทบจะหาไม่ได้แล้วเพราะว่าข้อมูลมันทับหมดแล้ว

ก็สุดทางก็ต่อไปก็ต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ซึ่งต้องให้อิสระเขาในการที่จะ วินิจฉัยวินิจฉัย
ของการว่าจะตัดพยานตัวไหนพยานตัวไหนฟังได้ฟังไม่ได้
เป็นดุลพินิจเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปแทรกแซง
ทีนี้มีประเด็นกับคุณศิราเกิดขึ้นใช่ไหมคะ?
ครับคือคุณศิราเจนจาคะเนี่ย

ตอนที่ยังเป็นสอสอในสภาอยู่ก็แม่
มีกรณีกับพี่เต้พระรามเจ็ดอยู่หลายครั้งหลาย

คือคุณศิราเนี่ยมาช่วยเหลือลุงนิต

เรื่องการจัดหาธนงทนายให้ในการฟ้องหมินประมาท
สสเต้มงคลกิจ ที่ไป พูดลักษณะที่ว่าแม่คนหาเรือคนนั้นเนี่ย
ไปเห็นคุณแตงโมแล้วไม่ยอมช่วยเหลือ
จะเป็นคุณตังโมหรือว่าจะเป็นคุณตังโมเกาะขอนไม้ก็แล้วแต่
คือทางคุณเต้เขาก็พยายามขอโทษ
แต่ว่าทางลุงนิดเขาก็ยืนยันว่าเขาฟ้องเขาฟ้องแน่
แต่พรุ่งนี้เขาจะเจอกันใช่ไหมถ้าฟังจากคุณมงคลกิจ
พรุ่งนี้เนี่ยคุณเต้เนี่ยนัดกับลุงนิตแต่ไม่ได้นัดกับคุณศิระนะ
แต่ก็ถามว่าแล้วยังไงแล้วกังวลเรื่องคุณศิระ
เพราะว่าคุณศิราเองเขาก็ซัพพอร์ตลุงนิดเต็มที่ถูกไหมคะ
แล้วเขาบอกเขาจะไปฟ้องคุณมงคลกิจเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมสอสอด้วย
เพราะว่ามันจะมีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งที่ห้ามสอสอเนี่ย
ไปก้าวไก่การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
ประเด็นนี้พี่เต้ตอบแบบนี้ค่ะว่าไม่กังวล
ถ้าคุณศิระอยากจะดำเนินคดีอยากจะยื่นหนังสือให้ตรวจสอบจริยธรรม
ในการทำหน้าที่สอสอของผมผมไม่กังวลยืนยัน

ไม่มีไม่ได้บาดหมางไม่ได้โกรธเครื่องอะไรกันเลย

เอาไหนขอดูโพสต์ของคุณมงคลกิจหน่อยสิ
นี่นะฮะเขาเขียนว่ายังไงนะ
ต่อไปนี้ใครก็ตามขัดขวางชะลอการให้ความเป็นธรรมยุติธรรมต่อคดีน้องแตงโม
ผมมอบให้ทีมบนดินใต้ดินตรวจสอบการเงินธุรกิจสีเทาคดีเก่างานลับๆที่ทำย้อนหลังทั้งหมด

ขุดรากถอนโคนที่ฉันใช้คำนี้ได้ไหมคะ

อ้าวคดีคุณแตงโมหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะฮะ

เพราะว่าวันเกิดเหตุในยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แต่กุมภาพันธ์เนี่ยไม่ครบเดือน